จะต้องจ่ายตังค์เพิ่มกันอีกแล้ว

เจ้าเลยเหรอ เมื่อวานไม่รู้จะกินอะไร
แล้วขี้เกียจเดินลงจากคอนโด กินไปสองซอง
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไอ้เนื้อในมันน้อยกว่าเดิม

พอแกะซองมามันน้อยลงหรือเปล่า
นะแต่ทีนี้เนี่ยผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
วันนี้ครับคุณผู้ชมเขาจะรวมตัวแถลงข่าวกัน
มาแถลงว่าต้นทุนของเขาที่เขาต้องแบกรับภาระอยู่เนี่ย
มันเท่าไหร่กันบ้างครับ ห้ายี่ห้อนี้มีทั้งไวไว ค่ะ
ยำยำมาม่าตามภาพเลยนิชชินแล้วก็ซื่อสัตว์
แล้วแต่คนจะชอบเลยนะแต่พวกเขารวมตัวกันจะแถลงวันนี้
ชี้แจงต้นทุนต่างที่สูงขึ้นเขาจะบอกใคร
เขาจะบอกไปยังกระทรวงพาณิชย์ว่าพวกเขาเนี่ย
ต้องเผชิญกับภาระต้นทุนมากขนาดไหน
น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่กระทรวงพาณิชย์อนุมัติให้พวกเขาปรับขึ้นราคาได้แล้วครับ
จริงก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมผู้ผลิตแต่ละเจ้าเนี่ยเขายื่นขอปรับราคากันเอง
เพราะว่าภาระต้นทุนจากวัตถุดิบหลักที่เขาต้องเจอ
ทั้งแป้งสาลีทั้งน้ำมันปลามันขึ้นต่อเนื่องไงคุณผู้ชม
ทำให้ทุกยี่ห้อครับแบกรับต้นทุนที่ราคาสูงเหมือนกันหมดเลย
เลยถือโอกาสจะมาชี้แจงร่วมกันวันนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ร้อยตรีจักรายอดมณีครับรองอธิบดีกรมการค้าภายใน
ท่านเคยบอกว่า ทางกรมเนี่ยกำลังพิจารณาปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อืม
หลังจากผู้ผลิตยื่นขอปรับขึ้นซองละสองบาท
คือจะปรับจาก หก บาทเนี่ยเป็น แปด บาทเป็นราคาใหม่
แต่ท่านบอกยังตอบไม่ได้นะว่าจะอนุมัติให้ขึ้นตอนไหน
เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว
ดูสินค้าอื่นๆกันบ้างก็แล้วกัน
เป็นแหล่งข่าวจากร้านค้าส่งและค้าปลีกในกรุงเทพครับ
เขาบอกแง้มมาบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้สิบห้าสิงหาคม
มีสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการทยอยขึ้นราคาตามต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น

ขึ้นราคารอบสองแล้วนะ
ขึ้นมาอีกสามบาทต่อกระป๋องสามร้อยแปดสิบกรัมครับ อืม

จากเดิม ยี่สิบห้า บาทเป็น ยี่สิบแปด บาทครับ

ขึ้นมา ยี่สิบ บาทต่อขวด

จากห้าสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าบาทประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
น้ำตาลทรายนี่ตามภาพเลยคุณผู้ชมฮะ
น้ำตาลทรายทุกยี่ห้อขึ้น หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง ถุงกิโลกรัมครับ
ผงชูรสขึ้น สิบ บาทต่อถุง หนึ่ง กิโลกรัมจาก เก้าสิบแปด บาทก็เป็น หนึ่งร้อยแปด บาทนี่ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์
ผลไม้กระป๋องยี่ห้อมาลี ขึ้นมา สิบเอ็ด บาทต่อกระป๋องอันนี้ก็ขึ้นเยอะนะ อืม
จากเดิม แปดสิบห้า บาทก็เป็น เก้าสิบหก บาทประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจกับสินค้าที่ขึ้นราคามาเอ้าทำไมล่ะท่าน ฮะ
ปรับขึ้นกันทั่วหน้าในเดือนนี้ พี่เบิร์ตครับ รอเลยฮะโอ้โห โอ้โห
ฮะ คือตอนนี้เนี่ยสินค้าหลายอย่าง มันเริ่มขาดตลาดเพราะอะไร
คือมันมีการสต๊อกของไงคุณผู้ชมฮะสต๊อกของรอขึ้นราคา

ใช่ฮะแต่ก็มีสินค้าที่เตรียมปรับราคาลงนี้

น้ำมันปาล์มจากก่อนนี้ขายกันที่ขวดละเจ็ดสิบบาท

ตอนนี้ลงมาเหลือ ห้าสิบห้า บาทต่อขวดครับ

ลงมาอยู่ในระดับปกติของก่อนหน้านี้
และยังมีแนวโน้มจะลดลงอีกนะ
คือจากเจ็ดสิบเหลือห้าสิบห้า
จาก ห้าสิบห้า เดี๋ยวจะเหลือ ห้าสิบ บาทต่อขวดครับ

ยังปรับลงไม่มากครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ บาทต่อขวด
แต่ท่านก็เชื่อว่าเดี๋ยวต้องปรับลงมาอีกแหละ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนจะหันไปใช้น้ำมันปาล์มแทนนะ